พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องคือฮาในโลกโซเชียลค่ะ

เพียงพอหรือเปล่าหรือยังไง อืมจับ

ดูกัน ถ้าจับได้ปงส.
คือต้องไป ถ้าจับได้รองสปคืออยู่ ใครจะจับเป็นคนแรกไง ตามคุณโสป่ะ อาวุโส อย่าเป็นลมใครจะจับคนแรกอะ ลองเดาเอา เอา อ่าใครเอาเลือกกันก่อน อะอ่าโอเคเอาวัดเลย ลุ้นลุ้น หัวใจ จะวาย หัวใจจะวาย เอาหงายมาปึ้งปึ้งพอง เฮ้ยมันลงก่อน
จับกันเป็นของขวัญปีใหม่เลยอะค่ะ

ตำรวจไม่ค่อยอยากจะไปทำ

พนักงานสอบสวนมันต้องมีคนนั้นคนนี้ โดนทั้งขึ้นทั้งร่องอะค่ะ
การวิ่งตรงวิ่งเต้นเพื่อแบบทำสำนวนนะฮะ คือพันธุ์ตำรวจเอก
ชัยพงศ์แสงพงชัยผู้กำกับสภ.แกลงจังหวัดระยองบอกนะคะว่า
คลิปนี้เนี่ยที่ไปที่มาที่ไปก็คือว่าไม่มีใครยอมเป็นพนักงานสอบสวนเลย

เลยตัดสินใจใช้วิธีจับสลากค่ะ
จะมีนายตำรวจระดับรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสี่นายที่เข้าเกณฑ์
แล้วตอนนั้นเนี่ยปรากฏว่าเห็นตำรวจแค่สองนายไง
คือมีแค่สองนายที่อยู่ที่ที่จับสลากกัน
ส่วนอีกสองนายไปอบรมที่ภาคสองค่ะ
ก็เลยวีดีโอคอลด้วยนะคะ
จะได้ยุติธรรมเห็นพร้อมกันหมดว่าอ้าวเนี่ยจับสลากจริงนะ
ไม่ใช่ว่าตั้งใจว่าอีกสองคนไม่อยู่แล้วก็เลยใส่ชื่อหรืออะไรอย่างไร
ก็เป็นคลิปออกมาที่ฮือฮากันแบบนี้แหละค่ะ
การจับสลากครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาต้องส่งเรื่องไปยังต้นสังกัด
คือภูทรจังหวัดระยองแล้วก็ภาคสองด้วยเพื่อให้แต่งตั้งต่อไป
ยืนยันว่าไม่ได้บังคับใครแต่พูดคุยตกลงกันแล้วว่า
ในเมื่อไม่มีคนสมัครใจก็เอาวิธีนี้แล้วกันค่ะ
จับฉลากกันไป เออ จับเป็นของขวัญปีใหม่จริงๆนะ
เหมือนคนได้รู้สึกไม่ยิ้มไม่ดีใจไม่รู้สึกอะไรเลย